คุณผู้ชมฮะเรารับสมัครผู้ว่ากอทมมาตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมแล้ว
ตอนนี้คนที่มาสมัครแล้วก็เริ่มนี้แหละฮะ
หรือไม่ก็เดินเดินเดินหาเสียงกัน นะฮะแล้วก็มีการติดป้ายหาเสียงของแต่ละเลขแต่ละเบอร์แต่ละคนด้วย ใช่
นำคลิปนี้มาแชร์ บอกว่าเนี่ยต้องลำบากขนาดไหน ค่ะ อื
มีป้ายมันขวางทางเท้าอยู่
ทำให้นี่คนที่เข็นรถเข็นผู้สูงอายุ
ต้องเข็นรถเข็นลงมาบนถนนแล้วครับ

เพราะว่าป้ายขวางอยู่เข็นบนทางเท้าไม่ได้แล้วครับ
และอีกอย่างหนึ่งเขาก็ต้องข้ามถนนอีกนะครับ
หลังจากนั้นคลิปนี้ก็จะเห็นว่าคนเข็น
รถเข็นคนป่วยข้ามถนนมาแบบนี้
เป็นเพราะป้ายหาเสียงจำนวนมาก
ที่ติดไว้ตรงทางเท้าบางป้ายมันใหญ่โตมโหลาน
มันก็ไปกีดขวางทางเดินเท้าและอีกอย่าง
ไอ้นี่ทางเท้าของบ้านเราเนี่ยมันก็

ต้นไม้ก็กีดขวางอยู่ป้ายก็ไปซ้อนอยู่กับต้นไม้อยู่
พื้นมันก็ขลุขระอยู่แล้วแล้วมาเจอแบบนี้อีก
บางทีป้ายก็ไปอยู่ใกล้ทางโค้งทางเลี้ยว
บางทีป้ายก็ไปอยู่ตรงป้ายรถเมย์นะฮะ
ก็อยากให้คนที่ลงสมัครจัดสรรป้ายของท่านให้ดี
แล้วป้ายเมื่อกี้เห็นไปเป็นของใคร
ของพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้สมัครผู้ว่ากอทมท่านหนึ่ง
ก็เปิดเผยออกมาเหมือนกันบอกว่าตอนนี้ได้สั่งแก้ไขไปแล้วนะครับ

เพราะปัญหามาจากการจ้างผู้รับจ้างไปติดป้ายให้ครับ

แต่ผมยืนยันว่าผมไม่อยากให้เกิดปัญหาและผลกระทบกับประชาชนในการเดินทาง
หากเห็นจุดใดที่เป็นปัญหาให้แจ้งมาได้เลยนะครับ
อันนี้อดีตผู้ว่าอัศวินขวัญเมืองก็มาตอบคำถามเรื่องนี้แล้ว
ตอนนี้ป้ายหาเสียงที่คนชื่นชม ก็ต้องยอมรับของคุณชัดชาติเขา
ใช่เพราะว่าติดขนาดเท่ากับเสาไฟฟ้า

คุณชัชชาติเขาบอกตั้งแต่สัมภาษณ์วันที่สมัครแล้วนะ
บอกป้ายผมมันจะไดเอ็ดหน่อยจะบาง

มันขวางหัวเนี่ยนะเดินก็ไม่สะดวกนะฮะ
คุณผู้ชมฮะไปดูป้ายหาเสียงในต่างประเทศกันบ้าง
ที่ญี่ปุ่นคนไทยเข้ามาโพสต์กัน
บอกที่ญี่ปุ่นนะนี่มาดูกันหน่อย
เขาติดป้ายหาเสียงกันอย่างไร

นี่คือแบบเหมือนเป็นบอร์ดจัดนิทัศกาลนะคุณ

ทำให้บ้านเมืองเขาเป็นระเบียบไม่บรก
ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนเขา
ติดเนี่ยเขามีการจัดตั้งให้เลยนะเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่อะไร
เอามาติดไว้ตรงนี้นะครับทีนี้ฮะคุณผู้ชมเรามาดูเรื่องของ
การรับสมัครวันสุดท้ายกันหน่อย ดีค่ะเพราะว่าเอาจริงนะ
เปิดรับสมัคร สามสิบเอ็ด มีนาจนถึงวันนี้ สี่ เมษาเป็นวันสุดท้าย
แต่ว่ายอดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะสามสิบเอ็ดมีนาถึงสามเมษาเนี่ย
มีผู้สมัครเป็นลงชิงผู้ว่าเนี่ยนะคะยี่สิบเก้าคน
แล้วก็มีผู้สมัครเป็นสกเนี่ยสามร้อยหกสิบเก้าคน
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้วันสุดท้ายเดี๋ยวรอดูนะคะว่าการเปิดรับสมัคร
จนถึงสี่โมงครึ่งวันนี้ตอนเย็นจะมีผู้สมัครทั้งหมดกี่คน
มีมาเพิ่มไหมเนี่ยนะฮะตอนนี้สมัครกัน ยี่สิบเก้า แล้วนะครับ ใช่ค่ะ